ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เขาไปหาปลาแล้วก็จมน้ำ
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ประดาน้ำไปงมหาร่างนะนะ

แล้วลักษณะคือรู้เลยสาเหตุการเสียชีวิต
มือเขาเกี่ยวกับข่ายหาปลาค่ะคุณ

แล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่เอาร่างขึ้นมาแล้ว
ภรรยาเจอร่างสามีนี่วิ่งเข้าไปกอด

นี่แหละฮะคือเป็นคู่ชีวิตกันมานานนะ
สำหรับคุณป้ากับคุณลุงคู่นี้นะฮะ
แต่สุดท้ายยมทูตมาพรากชีวิตคุณลุงไปนะ
คุณป้าใจจะขาดนะคะคุณป้าวิไลลักษณ์รัตนพันธ์

เข้ากอดร่างสามีหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
นำร่างสามีขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้นะ
เจ้าหน้าที่ประดาน้ำเขาก็งมค้นหาร่างของคุณลุงอยู่ในคลอง
ซึ่งอยู่ที่อยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภออุทัยหลังเก่าที่อายุทยานะคะ
แล้วตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่ามีเรือพลาสติกสีน้ำเงินลอยอยู่
ในเรือก็มีรองเท้าหนึ่งคู่ข้างเรือก็มีข่ายหาปลาลอยอยู่ด้วย
มีปลาเนี่ยติดตะข่ายอยู่จำนวนนึงนะคะ เจ้าหน้าที่งมไม่นานมากค่ะคุณผู้ชมประมาณสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเนี่ย
ก็เจอร่างของคุณลุงวีรพงศ์วัยห้าสิบเจ็ดปีจมอยู่ที่ก้นคลองก็ต้องช่วยกันนำร่างขึ้นมามาตรวจสอบด้านบนนะคะ
พอครอบครัวรู้ว่าเป็นร่างของนายวีรพงศ์เนี่ยทุกคนร้องไห้เสียใจ คุณป้าที่เป็นภรรยาเนี่ยนะคะ บอกว่าสามีนะเป็นช่างครุภัณฑ์โรงเรียนวัดโคกช้างอยู่ที่อำเภออุทัยก็อยู่ไม่ได้ไกลจากคลองตรงนี้หรอก
ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าสามีน่ะไปหาปลาหาผัก แล้วทีเนี้ยตอนที่ไปหาปลาเนี่ยค่ะ มีดอะคุณตกลงไปในน้ำ ทีนี้คุณลุงก็เลยลงไปงม พอลงไปงมแล้วปุ๊บ ขึ้นมาไม่ได้เลยค่ะ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยค้นหา แล้วฝ่ายกู้ภัยเนี่ยนะคะ หัวหน้าฝ่ายกู้ภัยทางน้ำสมาคมอายุทยาครับ รวมใจ หน่วยกู้ภัยอยุธยาก็คือคุณณที
ร่างเลยนะ ปรากฏว่าใต้น้ำน่ะตอนที่เจ้าหน้าที่เขางมไป มีข่ายหาปลา มีกิ่งไม้อยู่เพียบเลยอะค่ะ ตอนที่ไปเจอร่างของคุณลุงเนี่ย มือของคุณลุงอะนะเกี่ยวอยู่กับตะข่ายหาปลาเนี่ยแหละก็เลยทำให้ไม่สามารถขึ้นมาบนผิวน้ำมาหายใจได้ ก็เหมือนกับมือถูกแบบถูกดึงผูกติดอยู่ข้างล่างอะค่ะก็เลยเสียชีวิตอะนะคะ อเออครับมีอะไรพันธนาการไว้นะืม จะมีข่ายดักปลาครับแล้วก็